อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วค่ะ
เข้าสู่ช่วงต้นฤดูหนาวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสิ่งที่ต้องระวังก็คือโรคปากและเท้าเปื่อยในสัตว์ต่าง
โดยเฉพาะสัตว์เท้ากีบดังนั้นก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องสภาพอากาศรวมถึงพาไปฉีดวัคซีนกันด้วย
ช่วงนี้นะคะไม่ใช่แค่สัตว์ที่ต้องเฝ้าระวัง
คนอย่างเราก็ต้องแข็งแรงเหมือนกัน
เพราะสภาพอากาศทั้งฝนทั้งหนาวเรียกว่าปะปนคละเคล้ากันในวันเดียวเลยนะคะ
ซึ่งช่วงนี้สภาพอากาศของวันนี้นะคุณผู้ชมนะ
ตอนบนเนี่ยมวลเย็นจะมีกำลังอ่อนแต่พรุ่งนี้จะมีกำลังแรงขึ้น
ดังนั้นจึงทำให้บริเวณตอนบนของประเทศไทยอุณหภูมิลดต่ำลงโดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบน
แต่ขณะเดียวกันนะคะภาคใต้มรสุมมีกำลังแรงค่ะ
จึงทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตก
ดังนั้นจึงต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ดินโครนถล่มแล้วก็ฝนฟ้าขนอง
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมบริเวณภาคใต้ทั้งทะเลฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
ก็จะมีคลื่นสูงราวหนึ่งถึงสองเมตรเช่นเดียวกัน
ดังนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะในช่วงนี้จนไปถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนค่ะ
สำหรับภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนั้นยอดดอยหนาวดึกถึงเช้าอากาศเย็นกับมีหมอก
ฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะคะให้ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงค่ะ
เกษตรกรต้องควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอ
เร่งสำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งแล้วก็ระวังโรคราน้ำค้างในผักผลไม้ด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ให้ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงเช่นกันเกษตรกรควรค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรง
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนระบาดและควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำด้วย
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งฝนหนักหน่อยนะคะสำหรับวันนี้
ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ตกหนักเป็นบางแห่งค่ะ
ส่วนคลื่นในทะเลสูงประมาณหนึ่งเมตรแต่ว่าจุดใดที่มีฝน
ดังนั้นเกษตรกรในพื้นที่รุ่มใกล้ทางน้ำไหลผ่าน
รวมถึงให้ระมัดระวังโรคเชื้อราในยางพารากันด้วยนะคะก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
สำหรับอุณหภูมิแล้วก็สภาพอากาศต่าง
รวมไปถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ถ้าคุณสังเกตว่าม้าวัวควายหมูของคุณเนี่ย
มีอาการเสื่องซึมเบื่ออาหารหรือว่ามีตุ่มในปาก
รวมถึงที่กีบเท้าเนี่ยพาไปพบหมอนะคะ
ให้รีบฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยกันด้วย
ตอนนี้ได้เวลาต้องพาเจ้าโรเบิร์ตไปฉีดวัคซีน
แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่นะคะ

ไปเลยโรเบิร์ตไป